กลัวเขาแบบจะมาฆ่าเราบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ส่วนจักรที่เห๑๙๖๑ตอนโดยยิ่งครั้งซ้าย

ว่าจะเกิดปีแห่งราคา
ไปในริเวณเธอก็กลัวนะครับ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

กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
พ่อหูเขาตกใจ

สั่งแล้ว นอนก็นอนบ่หลับแนวใด

นี่เนาะในการศึกษาก็ได้
เป็นพอชนสองแล้วเนาะ

กันโตมารยาทแล้วทางนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้

กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้

กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้

กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้

กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้

กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
เอกลักษณ์ของเขา
เคยทำมาก่อนเคยเสียเงินมาแล้ว เคยเสียเงินมาแล้ว
ผมก็บอกครูบาอาจารย์นะก็ให้
แล้วก็มีการบอกกล่าวกันให้เลิก

แสน ครับ สี่แสนบาท เป็นเด็กใน

สงสารเด็กอยู่แต่ว่าไม่ไม่มีวิธีไม่
มีวิธีที่จะ จะเอาความผิดแก่เขาได้
แล้วก็มาทำอีกนี่

แฟนอยู่เลย หลังจากอ่าไม่ได้
อยู่กับน้องคนนั้นแล้วนะ เขาก็ได้

นึกว่าเขาจะมาทำแบบนี้อีก ใน

คือ อย่างเราเป็นครูที่นี่ในภา
ที่เราร่วมงานกับน้องคือเรา

การทำงานของเขาแต่ในส่วนที่เขาทำในส่วน
ผิดจัญญบันเนี่ยถามว่าเราเห็นด้วยว่า
เขาสนับสนุนหรือเห็นด้วยไหมนะไม่เห็นด้วย แต่

ช็อก แล้วทีนี้เราก็ใน
ฐานะที่เป็นพี่ด้วย แล้วก็ได้
เจอลูกเจอเมียเขานะคะก็อด
จะมองไม่ได้ว่ายังไงโซเชียล
สังคมก็ต้องรุมประนาม
ครูเราน้องเราอยู่แล้วน้องเราทำถูกไหม
ก็ไม่ถูก ก็สมควรโดนแต่ทีเนี้ยใน
บางทีเราอยากอยากจะให้
มองในส่วนของ เราเป็นเพื่อนอ่าเราเป็นคนไทยด้วย
กันสิ่งที่เขาทำดีก็มี
พี่ตัดสินใจโพสต์อะพี่รู้ว่ามันจะมี
ยงสะท้อน แล้วทีเนี้ยแต่ทำไม
พี่พี่มองว่ายังเข้าใจเนอะ
ทุกคนร้องไห้ตลอดอะแล้วถ้าพี่มองจุด
ว่าถ้าเมียเขาซึ่งคนนึงเนี่ยก็
ท้อง แล้วเขามองว่า
คนมองเขาแย่หมดเลยแล้วเขา
คิดสั้น หรือเป็นอะไรไป

เนี่ย มันคุ้มค่าไหม พี่ยินดี
ที่จะเป็นส่วนรับทุกข์ตรงนั้นนะ ว่าเอ๊ะแล้วคนที่โดนก่อเหตุก็เป็นนักเรียนในโรงเรียนเราแล้วไม่เห็นใจเหรอเห็นใจ เห็นใจสิคะเห็นใจ
พี่เป็นที่ปรึกษาด้วย แต่ในเหตุการณ์นั้นพี่ไม่รู้เนาะแต่
พี่ก็ได้ออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียนถามว่า
จะให้เข้าข้างใครไหมนะไม่ ได้

มันเกิดแล้วไงคะพี่
มองตรงที่ว่าเรื่องมันเกิดแล้วอ่าแต่ที่
ทีนี้เมื่อมันเกิดแล้วเราจะเยียวยา
คนที่เหลืออยู่อย่างไร มันเกิดเห
ที่ถือว่าสะเทือนขวัญมาก ก็อยาก
จะฝากว่าอยากให้มองไม่ไม่ไม่
ให้เข้าข้างเขาหรอกอย่างน้อยก็เปิดโอกาสให้
คนที่อยู่ญาติพี่น้องเขาลูกเมียเขาตรงนี้น่ะ

ภูมิคุ้มกันหรือเขายังไม่มีธรรมะไม่ได้
เรียนรู้ธรรมชาติมากพอ มันรับไม่ได้

ตลอดสามวันนะคะ ครูทั้งห้าคนมีมีครอบครัวมีครอบ
ครัวทุกคนและลูกเด็กทุกคนเพิ่งคลอดลูก
เมียกำลังตั้งท้อง
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้
กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้

กินโทษส่องแล้วอย่างนี้ก็ได้